ชาวนาระทมเลยฮะเพราะว่าขายข้าวเปลือกได้กิโลกรัมละประมาณห้าบาท
หกบาทเขาบอกโอ้โห บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ยังแพงกว่าข้าวเปลือกนะ
คุณคิดดูกระดูกสันหลังของชาติตอนนี้ทุกระทมนะฮะ
เดี๋ยวมาติดตามข่าวนี้กันนะครับแต่ว่าก็พูดถึงเรื่องอันนี้แหละฮะ
เรื่องของข้าวของแพงน้ำมันก็แพงค่ะ

อุปโภคขึ้นราคาในยุคที่เราเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า

ก็จะมาดูเรื่องของความทุกข์ยากความลำบากของประชาชน
วิเคราะห์กันเรื่องนี้ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊คครับท่านผู้ชม
คือผมย้ำมาเสมอว่าในช่วงที่ประชาชนลำบากยากเข็น
จากสถานการณ์โควิดอย่างนี้เนี่ย
อะไรที่มันเป็นภาระตกใส่บาประชาชน
จะต้องช่วยกันไว้ก่อนต้องแก้ปัญหา
อย่าให้ปัญหามันมาซ้ำเติมในภาวะที่ลำบาก
ไม่งั้นแล้วมันจะมีคำถามว่าแล้วเราจะอยู่กันยังไง
วันนี้เนี่ยมันมีเรื่องทั้งที่พอจะคลี่คลายได้
และเรื่องที่กำลังหาทางออกกันอยู่สองสามเรื่อง
ที่ประชาชนเป็นทุกข์กันอยู่
หนึ่งประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน
แล้วต้องใช้ทางด่วนเรื่องราคาทางด่วน
จะปรับราคาตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาเป็นต้นไป
ทางด่วนที่จะปรับราคาเนี่ยมันเป็นทางด่วนศรีรัฐ
วงแหวนรอบนอกทางด่วนสายอุดรรัฐยา
คนที่ใช้ทางด่วนสายนี้อยู่เขาจะรู้ครับ

ถึงจะเป็นทางด่วนศรีรัฐถึงจะเป็นวงแหวนรอบนอก
ราคาใหม่ที่ประกาศมาเป็นข่าวเนี่ย
เมื่อวานซืนก็ขีดเส้นใต้ไปทีนึงแล้ว
เอากราฟิกมาให้ดูอีกทีนึงได้เห็นกันชัดเนี่ย

ล้อถึงสิบล้อแปดสิบบาทเป็นร้อยห้า
รถยนต์สิบรถสิบล้อขึ้นไปร้อยสิบห้าเป็นร้อยห้า
ถ้าเป็นไปตามนี้แล้วเดือดร้อนเลยล่ะครับ
เดือดร้อนกันเยอะเพิ่มขึ้นมาอีกหลายตังค์ต่อวัน
แต่วันนี้ก็มีข่าวที่พอจะทำให้โล่งใจโล่งอกไปได้เปราะหนึ่ง
หัวข่าวบอกว่าทางด่วนศรีรัฐยังไม่ขึ้นราคา
จะขยับไปอีกหนึ่งปี
แต่ว่าต้องใช้คูปอง
ย้ำว่าต้องใช้คูปอง
แล้วซื้อคูปองไปจ่ายหน้าด่านเท่านั้น
อันนี้เป็นข้อตกลงจากการหารือ

คุณศักดิ์สยามกับผู้บริหารบริษัททางด่วน
และรถไฟฟ้ากรุงเทพผู้รับสัมประธานทางด่วน

แล้วข่าวที่เข้ามาพร้อมกันกับเรื่องนี้เอออันนี้
ผมถือว่าเป็นเรื่องดีที่นำร่อง
คือพอเปิดขึ้นราคาใหม่วันที่สิบห้าธันวาปีหน้าเนี่ย
พร้อมกับความสะดวกใหม่คืออย่างนี้ เขาจะนำเทคโนโลยีระบบจัดเก็บค่าผ่านทางพิเศษอัตโนมัติ
อันนี้จะแก้ปัญหารถติดหน้าด่านได้มาก
ไม่ต้องจ่ายเงินสดแต่ก็ยังมีไม้กั้น
เราวิ่งรถมาดีดีพอเห็นไม้กั้นเราวิ่งเร็วเท่าเดิมไม่ได้เราต้องชะลอ
เพราะเดี๋ยวไม้กั้นไม่ยกมันจะยุ่งหรือมันยกไม่ทันเราไปชนไม้กั้นก็โอ้ต้องเสียเงินเยอะ
แต่ว่าใครที่ไปต่างประเทศจะรู้เลยว่า
ใครจะขึ้นทางด่วนเนี่ยรถวิ่งมาความเร็วเท่าไหร่
พอถึงหน้าทางด่วนคุณไม่ต้องชะลอวิ่งมาเท่าไหร่ก็วิ่งเท่านั้น
ทางด่วนมันจะบันทึกและตัดเงินเองไม่ต้องมีไม้กั้น
วิ่งมาเท่าไหร่ไปเร็วเท่านั้น
ฉะนั้นเอาเป็นว่าทางด่วนใหม่จะชะลอไปหนึ่งปี
เรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคเข้าของที่ต้องกินต้องใช้
มันมาขึ้นราคาพลวดพลาดเอาตอนนี้
โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำท่วมราคาผักนี่แหละ
ผักเนี่ยพอน้ำท่วมทีไรก็เป็นปัญหาอย่างนี้มาทุกปี
ผมทำข่าวมาสี่สิบจะห้าสิบปีอยู่แล้ว
ช่วงไหนเป็นช่วงน้ำท่วมอาวแล้วผักขึ้นราคา
เพราะของมีน้อยแต่คนต้องการเท่าเดิม
ผักชีเนี่ยถูกยกมาเป็นตัวอย่างเสมอ
คราวนี้มาอีกแล้วกิโลนึงตั้งเกือบสี่ร้อย
เจอกันทุกปีในช่วงเวลาน้ำท่วม
แล้วมันก็พลอยลากพลอยฉุดให้สินค้าอาหารการกินอื่นพลอยแพงไปด้วย
ส่วนหนึ่งก็มาผลพวงจากเรื่องราคาน้ำมันมันแพง
ล่าสุดเนี่ยกระทรวงพาณิชย์
เขาออกมาแก้ปัญหาให้ประชาชน
ถึงแม้จะแก้แบบเฉพาะหน้าเป็นมาตรการใหม่

ข่าวที่รองนายกจุลินลักษณะวิสิทธิ์
และรัฐมนตรีมหาดรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยแถลงเมื่อวาน
ส่งรถโมบายขายสินค้าราคาถูกสามสิบวัน
ถามว่าถูกเท่าไหร่มันจะถูกลงมาประมาณ
ถูกกว่าราคาปกติเนี่ยประมาณ

โครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาเนี่ย
เขาเรียกว่าโมบายโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน
ล็อตสามล็อตสิบสามล็อตสิบสามก็คือสินค้าผัก

แล้วก็บอกว่าจะมีรถห้าสิบคัน
ตระเวนจำหน่ายทั่วกรุงเทพและปริมณฑล

วันที่สามถึงวันที่สามธันวาสาม
พยถึงสามธันวา
อันนี้ก็ได้รับความร่วมมือ
ระหว่างกรมการค้าภายในกับตลาดไทย

ก็ประเภทผักผักนี่มีสิบเจ็ดชนิด
สินค้าจำเป็นอื่นอีกสี่ชนิด

มีข้าวหอมมะลิบรรจุถุง
มีไข่ไก่มีน้ำมันปลามขวด

โอ้เอามาตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบตัน
ราคาเฉลี่ยถูกกว่าที่ท้องในตลาด

ผักชีนี่ราคาตลาดสามร้อย

ขึ้นช่ายเนี่ยกิโลละ๓๐๐
ถ้าไปซื้อกับรถโมบายรถเคลื่อนที่เนี่ย

กวางตุ้งเนี่ยกิโลละสามสิบ

เหล่านี้เป็นต้นมีรายละเอียดเยอะนะ

ไปหามาได้ตั้งห้าล้านฟอง

ราคาทั่วไปเนี่ยแผงละ๑๑๐
ไปซื้อที่รถโมบายได้แปดสิบ

ขนาดห้ากิโลกรัมเนี่ย
เอามาขายเจ็ดหมื่นห้าพันถุง

รถเมอร์บายห้าสิบคันเนี่ย
จะตระเวนไปขายสินค้า

เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะมาจอดแถวบ้านเราเมื่อไหร่

โมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน

มันจะขึ้นขึ้นมาบอกว่าวันไหนเวลาไหนจะไปจอดที่ไหน
อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะจุดเฉพาะที่ไปก่อน
ส่วนการแก้ปัญหาถาวรทั่วประเทศเนี่ย
กระทรวงพาณิชย์ก็ทำควบคู่กันอยู่
เพราะฤดูน้ำท่วมทีไรอย่างที่ว่า
มันก็มาพร้อมกับปัญหานี้

โอ้ คือมีชาวนาในหลายจังหวัดตอนนี้

อย่างน้อยก็มีสามจังหวัด

ที่อำเภอสตึกอำเภอแดนดง

ชาวนาเขาเขาเห็นน้ำท่วม

ข้าวเปลือกสดเกี่ยวหนีน้ำ
เพื่อจะได้เงินมากินมาใช้ก่อน

เป็นผ้าเกลือเปลือเกี่ยวหนีน้ำ

ที่ภาษาเขาเรียกว่ามันมีความชื้นสูง

ทีนี้พอบรรทุกขนไปข้าวเปียก

เขาก็ต้องซื้อตามสภาพข้าว
คือถ้าราคาข้าวเปียก

ถ้าเขาไปซื้อราคาสูงราคาปกติ

แล้วพอซื้อตามสภาพข้าว
มันก็ราคาไปหล่นลงที่
บางแห่งบอกว่าเก้าได้กิโลละแปดบาทเก้าบาท
บางแห่งบอกว่าหกบาทเจ็ดบาทก็มี
แล้วนี่ที่ไหนล่ะเขาบอกห้าบาท

ทีนี้เขาก็เอาไปเปรียบว่าเออเข้า
ขายข้าวข้าวเปลือกสดได้หนึ่งกิโล

ซื้อปลากระป๋องได้กระป๋องเดียว

อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบ

แล้วเดี๋ยวในเนื้อข่าวเนี่ย
เขาจะบอกว่าเรื่องนี้มันมี

มันต้องยื่นมือเข้าไปช่วยกันยังไง

บอกกันเสียก่อนพี่น้องชาวนาว่า

เพราะราคาที่เขาประกันรายได้เนี่ย
ข้าวเนี่ยเขามีอัตรากันอยู่ว่า

ถ้าขายถูกกว่าราคาที่ประกันรายได้

ไอ้แบบนี้มันจะเข้าเงื่อนไขหรือเปล่า

แต่ว่ารับโจทย์นี้ไปเถอะครับ
คนยิ่งลำบากคนยิ่งเดือดร้อน

อะไรที่ซ้ำเติมบนบ่าประชาชน

ขีดเส้นใต้สักแค่นี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ